และสำหรับในช่วงนี้นะคะบรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังทีมข่าวของเราพร้อมแล้วนะคะ
ไปติดตามชมบรรยากาศสดพร้อมกันเลยค่ะ
แม้ขณะนี้จะยังเป็นช่วงเวลาเช้านะคะ
แต่พื้นที่บริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
ก็เต็มไปด้วยประชาชนชาวไทยค่ะ
ที่เดินทางมารอเข้าถวายสักการะเบื้องหน้า
พระบรมชายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ถนนหน้าพระธาตุทอดยาวไปจนถึงหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร
ต่อเนื่องบนทางเดินในสนามหลวง
เต็มไปด้วยประชาชนที่มารอต่อแถว
เพื่อเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
บางส่วนนอนค้างที่ท้องสนามหลวง
เพื่อจะได้เป็นคิวแรกในการเข้าไปลงนามค่ะ แลกชีวิตกับผม อยากให้เจ้าอยู่หัวอยู่กับ คนไทยเป็นนาน ก็ใช้ชีวิต ตามปกติ ก็ยังอยู่แบบอยู่แบบพอเพียงครับ อยากเดินรอยตามท่าน อยากให้พระองค์
อยากให้คนไทยทุกคนรักกันสามัคคีกัน ที่ท่านต้องการ
นอกจากนี้ยังมีประชาชนบางส่วนนะคะ
เดินทางมาน้อมถวายบังคมในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการก้มลงกราบลงบนพื้นดิน
ที่บริเวณกำแพงพระบรมมหาราชวัง
ระหว่างประตูมณีนพรัตน์และประตูวิเศษชัยศรี

ฉลองวันเกิดครบ สามสิบห้า ปี ด้วยการกราบถวายบังคมพระ

เพื่อขอพรและจากนี้ก่อนไปทำงานทุกเช้า
ก็จะเดินทางมาทำเช่นนี้จนครบหนึ่งปี

วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาไหว้ท่านครับเป็น

ให้ส่งท่านสู่สวรรค์

ก็เลย จะตั้งใจที่จะมาครับ
แต่ว่าตั้งใจที่จะมาทุกวันเหมือนกัน
มาให้ครบหนึ่งปีไว้อะไรให้ท่าน
เป็นบท ถวายอุทิศถวาย

พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ

ปรมินทรมหาภูมิพละ
อตุละยเตชัตตะโหตุ
ขอผลบุญกุศลนี้จงสำเร็จเป็นพระบารมีธรรมถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสู่สวรรคตด้วยเถิด
ด้านนายทองเจือยังสุขอดีตทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองวัย เก้าสิบสาม ปี
แม้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว
ก็ขอให้หลานสาวช่วยพามาจากจังหวัดนครสวรรค์
และจะมาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
เพราะสำนักพระราชวังเปิดให้กราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ มีหลายอย่างครับข้อความของท่านมากมายหลายอย่างเหลือที่จะพรรณนาครับ พอได้ทราบพระองค์สวรรคตก็ ใจมันร่วงอย่างยังไงไม่รู้แค้น แค้นใจมากขอให้พระองค์จงไปสู่สวรรค์กันไล แล้วข้าพเจ้าขอลงบาททุกชาติไป
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัย

ต้องเดินไปรับบัตรคิวจากเจ้าหน้าที่ด้านหน้าสารดีกา
ก่อนมาต่อแถวเพื่อรอเข้าไปในศาลาสหทัยสมาคม
โดยเมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่แจ้งว่า
มีประชาชนมารับบัตรคิวเพื่อลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า กว่า สี่หมื่น คนค่ะ
และตามกำหนดการนะคะวันนี้สำนักพระราชวัง
จะเปิดให้ลงนามแสดงความอาลัย

ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที

รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ